คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้ข่าวนี้กันหน่อยนะคะอยากให้ตั้งใจดู
เพราะ๑ถ่ายจากสถานที่ค่อนข้างไกล๒มันมืด
เสียงเนี่ยอาจจะไม่ชัดนะคะแต่ว่าเล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อนไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราลำดับกันนะคะเล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวดูคลิปแล้วจะได้เข้าใจพร้อมกัน
ตามกระแสข่าวบอกว่าคู่กรณีกระแสข่าวที่หนึ่งแบ่งเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายแรกเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วสวมหมวกอีกใบคือเป็นลูกอดีตรองผู้ว่าด้วย
ส่วนฝ่ายคู่กรณีอีกฝ่ายคือเป็นทหารอันนี้กระแสข่าวแรกนะคะ
ส่วนกระแสข่าวที่สองบอกว่าคู่กรณีที่ทะเลาะกันเนี่ยมีสามฝ่าย
ฝ่ายแรกอ้างตัวเป็นลูกอดีตรองผู้ว่าฝ่ายที่สองอ้างตัวเป็นตำรวจ
ฝ่ายที่สามอ้างตัวว่าเป็นทหารแต่ยังไงก็แล้วแต่
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวขยายความเพิ่มเติมค่ะ
ที่ชาวบ้านเขาถ่ายมาคุณเห็นไหมเป็นจากมุมสูงอะค่ะ
ถ่ายมาจากตึกแห่งหนึ่ง
แล้วที่มืดเนี่ยเพราะเห็นไหม มืดเนี่ยมันตีสองตีสามของวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ตามรายงานข่าวเนี่ยระบุว่าทั้งสองฝ่ายหรือสามฝ่ายเนี่ยแหละเขาทะเลาะกันมาก่อนเขาเขม่นกันมาก่อนตั้งแต่ในผับแล้ว
ไปดื่มกันจนเมาได้ที่แล้วหลังจากนั้นตามรายงานข่าวคือไปขับรถปาดหน้ากันแล้วต่างฝ่ายต่างจอดลงมากลายเป็นคลิปแบบนี้เนี่ยนะคะ
ต้องเข้ามาระงับเหตุแต่ว่าก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะเนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างก็มีอารมณ์ใส่กัน
ทีนี้จากการตรวจสอบของทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะพบว่าชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจและเป็นลูกรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนั้น
เป็นตำรวจจริงไหมเป็นตำรวจจริงค่ะสังกัดสภ.ช้างเผือกในท้องที่จุดเกิดเหตุเลย
แล้วก็เป็นลูกชายของอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดจริง ตอนเนี้ยหลังเกิดเหตุเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ส่วนฝ่ายคู่กรณีที่มาด้วยกันสักประมาณ สามถึงสี่ คนนั้นจากการตรวจสอบของทีมข่าวพบว่าเป็นอาสาสมัครทหารพราน
สังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบห้านะคะทีนี้คาดว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่เนี่ย
น่าจะไปดื่มกินที่ร้านอาหารแล้วก็ผับใกล้เคียงตรงนั้นมีผับด้วย
แล้วน่าจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาก่อน
จนกระทั่งพอผับปิดร้านปิดปุ๊บ
ขับรถมาทางเดียวกันกลายเป็นว่าทะเลาะกัน

เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าเรื่องนี้เรารายงานเพิ่มเติมนะคะ
เพราะเป็นเรื่องของต่างฝ่ายต่างมีสีแล้วก็เบ่งกัน

ชาวบ้านเขากลัวไงว่าถ้าเกิดว่าปืนลั่นปึงปังปึงปังขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวใครจะโดนลูกหลงได้รับอันตรายอะค่ะ ครับ ค่ะ